เพราะว่ามีเรื่องพระอีกค่ะแต่เป็นพระปลอมนะคะ

โกนหัวแล้วก็แต่งตัวเป็นพระเลยปลอมใบสุทธิ
แล้วก็ทำตัวเป็นเหมือนพระทุกอย่างเจ็ดคนค่ะที่ระยองค่ะ
คือความแตกด้วยความที่ว่าชาวบ้านเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมพระกลุ่มนี้ไม่มีความสำรวมอะไรเลย
เห็นแบบวิ่งข้ามถนนวิ่งไปวิ่งมาอะไรแบบเนี้ย ใช่ วิ่งเลยเหรอ
ชาวบ้านเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาดูหน่อยซิใช่พระจริงหรือเปล่า
พระปลอมนะคะก็คืออาศัยผ้าเหลืองแบบไปบินทบาทได้อาหารได้เงินได้ปัจจัยอะไรแบบเนี้ย
สบายไงไม่ต้องทำมาหากิน เจ็ดคนนี้ไปเรียรายเงินจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแกลงค่ะ
ชาวบ้านเขารู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกวิ่งข้ามถนนบ้างอะไรบ้างไม่สำรวมเลย
แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพอเจ้าหน้าที่มาถึงเชิญพระปลอมทั้งเจ็ดคน
ไปวัดกระแสบนไปตรวจสอบว่าไหนดูหน่อยซิเป็นพระจริงหรือเปล่า
ขอดูในย่ามหน่อยซิมีอะไรบ้างเจอใบสุทธิปลอมเจอมีดสองเล่ม
พระปลอมทั้งหมดเลยค่ะ หนึ่งในแก๊งพระปลอมบอกว่าเป็นคนนครสวรรค์
ไม่ได้ไปบวชอะไรที่ไหนกันมาหรอกอยู่ดีก็โกนผมอะซื้อใบสุทธิปลอมมาจากพระอีกรูปหนึ่ง
ไม่ได้รู้จักกัน ซื้อมานะใบละห้าพันนะพี่อุ๋ยเจ็ดคนคูณไปสิ ต้องซื้อเลยเหรอ
ถึงขั้นขายใบสุทธิปลอมเพื่อให้เป็นเป็นพระปลอมเลยเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปซื้อมาจากพระรูปหนึ่ง
ไม่รู้ไปซื้อมาจากพระจริงหรือพระปลอมเออเขาบอกว่าไปซื้อใบสุทธิปลอมมาจากพระ
ล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจนำตัวทั้งเจ็ดคนนี้ออกจากห้องขังส่งฟ้องศาล
จะแบ่งเป็นสองคดีนะคะคดีแรกคือมีสองคนเจอข้อหาแต่งกายคล้ายพระสงฆ์เดินเรียรายเงินส่งฟ้องศาลแขวง
ส่วนอีกห้าคนส่งฟ้องศาลจังหวัดสองข้อหาแต่งกายคล้ายพระสงฆ์และปลอมแปลงเอกสาร
ญาติญาติมาจากนครสวรรค์ค่ะมาขอประกันตัวแต่ต้องรอดูว่าตำรวจจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ครับ หนึ่งในแก๊งพระปลอมบอกว่าก็เนี่ยตอนเนี้ยที่อำเภอแม่เปิลที่บ้านของเขาอะมันแห้งแล้ง อะไรยัง
มันทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีเงินเลี้ยงครอบครัวเลยเนี่ยนะโกหกครอบครัวนะว่าจะไปหางานทำ ครับ
แล้วมารวมตัวกันก่อเหตุที่อำเภอแกลง เขารวมตัวกันเป็นแก๊งแล้วก่อเหตุไปด้วยกันนะคะ
สุดท้ายไม่รอดถูกจับดำเนินคดีนะคะ
บาปกรรมมันตามทันไง ต้องขอบคุณชาวบ้านที่แจ้งเจ้าหน้าที่

ยังไงฝากพี่ขยายผลไปถึงใครนะที่ทำใบสุทธิพระปลอมไปขายให้พวกนี้
พระบอกว่าซื้อมาจากพระแต่ไม่รู้พระจริงพระปลอมนะใบละห้าพัน
ถ้าเป็นพระจริงก็ยิ่งดีเลยจะได้จัดการกันไปต่อ